จักรจันทร์แล้วก็ซาบีน่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยออกแรงปะทะกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะ
งานนี้เราได้เจอตัวอองตวนพิธีกรสุดหล่อเขาบอกว่ายังมีเซอร์ไพรส์อีกเพียบเลยนะคุณ
ให้รอติดตามทางไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
แต่ส่วนตัวจะกลัวขึ้นลูกใหม่หนุ่มหล่อมาแซกหน้าเจ้าตัวหรือเปล่า

เรื่องแซงมันมันไม่ยากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบดีกว่าเรายังเปรียบเทียบกับเขาไม่ได้ครับ
เราอยู่ของเราดีกว่าแต่ว่าเอาเป็นว่าต้องดูครับเพราะว่าสนุกแน่นอนครับ
ดูยาวไปนะคะก็เปิดมาตอนสี่โมงสี่สิบเลยทางไทยรัฐทีวี
สี่โมงสี่สิบทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
เปิดจอรอไว้เลยนะคะรับรองว่ากำไรเพียบแน่นอนหนุ่มทั้งนั้น